จนใจเองโดยเฉพาะคนที่มันใกล้ตัวคนสนิทนี่แหละค่ะ
คุณลูกนกสุภาพรอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดั
แล้วก็ไปกับคุณอดุลวงเจียมนะคะ

เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนะคะ
บอกว่าลูกน้องในบริษัทค่ะยักยอกเงินไปกว่าห้าแสนบาท
ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าหลังจากตรวจสอบบัญชีนะคะ
พบว่ามีพนักงานโกงไปตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม
จนถึงวันที่ยี่สิบตุลาคมค่ะ
ตัวเธอเองเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการตรวจสอบบัญชีของธนาคารเลยนะคะ
ด้วยความว่าไว้ใจและอีกอย่างหนึ่งคือธุรกิจเนี่ยกำลังขยายตัวด้วยนะฮะ
ซึ่งหลังจากที่จับได้ก็เลยเรียกตัวมาพูดคุย
และตัวผู้กระทำเองรับสารภาพทุกอย่าง
ก็เลยให้ลูกน้องคนดังกล่าวชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
ในเบื้องต้นนะคะเห็นว่ามีการชดใช้คืนมาแล้ว
จำนวนหนึ่งประมาณสี่หมื่นบาทก็ต้องมีการตกลงลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้ก่อนนั่นเองค่ะยังไงก็ขอให้ได้เงินคืนครบทั้งหมดแล้วกันนะคะ
แบบนี้โอ้โหเสียความรู้สึกนะคะเพราะว่าไว้ใจแล้วก็ทำงานกันมานานแบบนี้
เชื่อเหอะแบบนี้กฎแห่งกรรมมันมีจริงนะแล้วก็เดี๋ยวนี้โอ้โห
โลกโซเชียลติดตามออนไลน์กันได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ใช่
สุดท้ายคนใกล้ตัวเนี่ยร้ายที่สุดนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นก็นะดูไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันแล้วกันนะคะ
แต่ว่าคนที่ทำไม่ดียังไงก็ไม่ได้ดีหรอกนะคะ